มาถึงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับกับครอบครัวของพี่ดาจากจังหวัดสระบุรีนะครับว่าจะสามารถกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือไม่กับการตอบคำถามไม่ถูกสี่ข้อนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าวันนี้ครอบครัวพี่ดาโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบา
เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันมาฟังเฉลยไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับ

ผมจะเลือกเฉลยในข้อแรกจากเรื่องพี่ไมค์ ภิรมย์พรครับ

ไม้พิรมพรเกิดจังหวัดอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ อุดรธานีค่ะ
พี่ดาเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งอุดรธานีซึ่งเป็นคำตอบที่

ตอนนี้นะครับข้อแรกนั้นถูกไปแล้ว
ครอบครัวของพี่ดาได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
เฉลยในข้อที่สองไปพร้อมกันเลยนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียปี สอง
ใครเป็นคนทำแต้มสุดท้ายให้ไทยชนะจีนสามต่อหนึ่งเซต

น้องนุ่นเลือกตอบตัวเลือกที่สองวิลาวันอภิญญาพงศ์

ถูก

ข้อนี้คือหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
นุ่นช่วยต่อชีวิตให้กับคนในครอบครัวไว้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นสองข้อถูกไปแล้วนะครับ
สำหรับครอบครัวของพี่ดาจากจังหวัดสระบุรีนะครับ
ตอนนี้ได้ทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
ข้อที่สามที่ผมจะเลือกเฉลยนะครับ
ผมขอเฉลยจากเรื่อง

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องสถานีรถไฟ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้

สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง

กเมื่อปีพศอะไร

พี่ปุ๊เลือกตอบตัวเลือกที่สามพศ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูก
ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งแสนบาทแล้วเราไปลุ้นเงินล้านได้อีกหนึ่งข้อนะครับ

ที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือตัวเลือกที่สี่
เปิดทำการเมื่อปีพศ๒๕๖

เราพลาดไปแล้วข้อนึงนั่นหมายถึงว่าเราพลาดลุ้นเงินล้าน
แต่เรายังสามารถลุ้นเงินแสนได้อีก
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับแม่

ในเรื่องบ้านของเราครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปฏิทินที่แขวนอยู่ที่ผนังบ้าน
คุณใหม่ดาวิกาใส่ชุดสีอะไร
สีฟ้าอ่อนค่ะ ข้อสาม
คุณแม่บุญของเราเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูก

คำตอบที่ถูกต้องนั้นนะครับก็คือตัวเลือกที่
สี่สีเขียวอ่อน
สรุปว่าวันนี้ครอบครัวของพี่ดาจากจังหวัดสระบุรีนะครับ
ได้เงินทุนไปต่อชีวิตในวันนี้หนึ่งหมื่นบาท

เข้าใจว่าพี่ดาต้องสู้ แต่สิ่งที่รออยู่นั่นก็คือที่เขายื่นมาว่าพี่ดาจะต้องมีเงิน ค่ะ
ไปให้เขาภายในกำหนดระยะเวลาเท่าไหร่ครับ ก็นี่อีก ประมาณอีกสามงวดนะคะ สาม
งวดหมายถึงกี่เดือนครับเดือนครึ่งค่ะ
มาณเดือนครึ่ง ถ้าเผื่อว่าใครที่พอจะมีกำลังพอที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้นะครับ
หนึ่งท่านก็คือช่วยทำบุญแล้วก็ช่วยต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของพี่ดาจากจังหวัดสระบุรี
ก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าใครอยากจะช่วยสารฝันของผู้หญิงคนนี้ที่เขาอยากจะต่อสู้จริง
ทำมาหากินกันเนอะพี่ดาเนอะแม่จ๋าให้คุณพระคุ้มครองแม่สุขภาพแข็งแรงนะ
และรวมทั้งพี่ดาด้วยพี่ปุ๊นะครับน้องนุ่นขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาหลังจากกลับไปจากรายการเรานะครับ

ขอบคุณครับ

คุณผู้ชมครับเรื่องราวของชีวิตของพี่ดา

ผมได้ข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ
คนเราไม่ว่าจะสูญเสียดวงตาก็ดี

การร่างกายแต่หัวใจของเขานั้นเข้มแข็งและแข็งแรงมากหนึ่งเลยที่เห็นนะครับนั่นก็คือความรักและความอบอุ่นในครอบครัวครับที่จะเป็นพลังสามารถให้กับคนพิการในครอบครัวนี้มีลมหายใจแล้วจะมีกำลังใจเดินต่อสู้ชีวิตกันไปได้นะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและคำถามสี่ข้อ
เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
วันนี้ลาไปก่อนเกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
ค่ะเงินหนึ่งหมื่นบาทวันนี้นะคะที่ได้มาวันนี้ก็ จะให้จะมอบให้น้องปุ๊ไว้
ให้ไปจุนเจือครอบครัวหมายถึงว่าจุนเจือแม่กับพี่
ค่ะ ค่าเช่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟค่ะ ค่าอยู่ค่ากินนะคะ
เงินหนึ่งหมื่นบาทนะคะ มีค่ามากสำหรับครอบครัวที่ว่าหาเช้ากินค่ำนะคะ
วันนี้ขอขอบคุณรายการมากค่ะ